เช้าข่าวชัดโซเชียลเช้าวันนี้นะคะ จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในรายละเอียดว่าที่มาของกองทุนนี้เป็นอย่างไร
ใครเข้าเงื่อนไขในการกู้ยืมเงินจากกองทุนนี้บ้าง
และสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับคืออะไรค่ะ
เช้าวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการกองส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะคุณเอื้อมพรโสจิพลกุลค่ะ

ก่อนอื่นคุยกันถึงที่มากันก่อนนะคะว่ากองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานมีที่มาเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยนะคะ เป็นกองทุนของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ สังกัดกระทรวงแรงงานนะคะ
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานด้วยกรมเองแล้วเนี่ยนะคะมีพันธกิจด้านการส่งเสริมนะคะให้มีการ
ให้ส่วนให้เกิดการส่วนร่วมระหว่าง ภาครัฐและเอกชนรวมทั้งภาคสถานประกอบการทั้งหลายนะคะในการขับเคลื่อนเพื่อการพัฒนากำลังแรงงานของประเทศนะคะ ค่ะ
โดยที่เรามีพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะคะ ค่ะ
ในพระราชบัญญัตินี้ก็บัญญัติให้จัดตั้งกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนสำหรับใช้จ่ายเกี่ยวกับการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือมีการให้กู้ยืมเงินกองทุนด้วย นะคะ ค่ะ
มีการให้กู้ยืมเงินกองทุนเพื่อดำเนินการยกระดับฝีมือแรงงาน ผ่านกระบวนการฝึกอบรม หรือผ่านกระบวนการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะ ค่ะ
วัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบกิจการเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพของกำลังแรงงานให้มีคุณภาพนะคะมีความรู้ความสามารถมีทักษะสูงขึ้นนะคะ
ทั้งนี้สถานประกอบกิจการเนี่ยจะดำเนินการด้วยตนเองนะคะ หรือจะส่งไปพัฒนาฝีมือแรงงานกับหน่วยงานภายนอกก็ได้ค่ะ อืมค่ะแบบนี้เงื่อนไขอะไรคะที่จะสามารถเข้าสู่กองทุนนี้ได้ใครจะ สามารถกู้ยืมเงินจากกองทุนนี้ได้บ้าง คะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับเงื่อนไขนะคะเราก็แยกเป็นกลุ่มเป้าหมายนะคะ
เราเปิดโอกาสให้กลุ่มเป้าหมาย สาม กลุ่ม ขอ กู้ยืมเงินกองทุนได้นะคะ ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้ดำเนินการฝึกตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะคะ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานตามพรบนี้เช่นกัน
ค่ะ กลุ่มที่ สาม เป็นผู้ประกอบกิจการทั่วไปที่จะกู้ยืมเงินได้นะคะ
สำหรับเงื่อนไขในเรื่องของวงเงินกู้ แล้วก็การชำระคืนนะคะ
กองทุนเนี่ยเราเปิดโอกาสให้สถานประกอบกิจการกู้ยืมครั้งละสูงสุดไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท นะคะ ค่ะ
อัตราดอกเบี้ยกำหนดไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษนะคะที่เราอยากจะกระตุ้นให้สถานประกอบการมีส่วนร่วมในการพัฒนาฝีมือแรงงานมากขึ้น
เราจึงลดดอกเบี้ยนะคะประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ คะ ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคมปีนี้ปี ห้าเก้า นะคะ จนถึง สิบสอง มกราคม หกสิบ นะคะ
นั่นหมายความว่าถ้าสถานประกอบกิจการจะมากู้ในช่วงนี้ จะได้รับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญา สิบสอง เดือนนะ คะ ค่ะ
แต่หลังจากนี้แล้ว สิบสาม มกราคมปี หกสิบ ปั๊บ อัตราดอกเบี้ยจะกลับมาที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ

ถ้าสนใจจะไปติดต่อไปทำยังไงได้บ้างคะท่านผอคะ
ก็ไปสามารถไปติดต่อยื่นขอรับที่หน่วยงานของเราได้ทั่วประเทศเลยค่ะ อืมค่ะ
คือทางกรมให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงาน
ใช่ค่ะ คือเรามองว่าโดยภาครัฐลำพังแต่เพียงผู้เดียว
เราก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการให้ ยกระดับฝีมือของแรงงานได้ทั่วประเทศได้
ดังนั้นเราจึงให้สถานประกอบกิจการช่วยยกระดับฝีมือ
ให้ตรงกับความต้องการของตนเองนะคะเป็นการเติมเต็มสมรรถนะ
หรือเป็นการวิ่งให้ทันให้เทคโนโลยีสมัยใหม่

โดยภาครัฐ เราเข้าไปช่วยในส่วนที่เราช่วยสนับสนุนได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แบบนี้สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ
จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานคืออะไรบ้างคะ

ทั้งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างด้วยนะคะค่ะ

คือหลักๆเลยก็จะได้แรงงานฝีมือตรงกับความต้องการนะคะ
เติมเต็มสมรรถนะที่เขาขาดไปเติมช่องแก๊ปนะคะ
แล้วก็เพิ่มผลิตภาพของเขาลดต้นทุนเพิ่มรายได้เพิ่มกำไรนะคะ
ค่าใช้จ่ายที่นำไปใช้ในการฝึกอบรมแรงงานเนี่ย
ก็สามารถนำไปยื่นขอยกเว้นภาษีเงินได้ประจำปีได้
อีกเท่าหนึ่งของรายจ่ายที่สามารถยกเว้นได้ตามปกตินะคะ
จำนวนลูกจ้างผู้ผ่านการฝึกอบรมผ่านการทดสอบมาตรฐานเนี่ย
ก็นำไปรวมยื่นประเมินเงินสมทบ
ทำให้ นายจ้างไม่ต้องเสียเงินสมทบประจำปีได้นะคะ ค่ะ

ก็ได้การพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาการดำเนินงานของกองทุนนี้
หมุนเวียนของกองทุนเป็นยังไงบ้างคะ
กองทุนของเรานะคะเริ่มดำเนินการให้กู้ยืมแก่กลุ่มนี้

ตั้งแต่เดือนสิงหาห้าแปดที่ผ่าน มานะคะ ค่ะ
จนถึงวันนี้มีผู้กู้ยืมแล้ว เก้าสิบสอง รายนะคะ
เป็นเงินรวมทั้งสิ้นก็ประมาณ ยี่สิบสามจุดเก้า ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านนะคะ
ที่เราอนุมัติให้กู้ไปแล้วนะคะ
แต่ณวันนี้เดี๋ยวกลับไปเนี่ยก็จะมีการประชุมอีกนะคะ

แล้วก็นำไปสู่บอร์ดใหญ่คือคณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ
วันนี้มีคำขอที่รอแล้วอีก สิบเอ็ด ล้านที่จะเข้า กู้นะคะ อืม
ดังนั้นนะวันนี้ถึงวันนี้ก็มีประมาณรวมสักสามสิบกว่าล้านแล้ว
ค่ะเสียงตอบรับคือดี ค่ะแบบนี้วางแผนในอนาคตยังไงบ้างคะ ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ในอนาคตก็คือกองทุนของเราตอนนี้
มีเงินที่จะใช้หมุนเวียนได้ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านนะคะ ณ ปัจจุบัน ค่ะ
เพราะฉะนั้นปี หกสิบ เนี่ยเราก็วางแผนการให้กู้ยืมเงินเหมือนเดิมยังคงเอาไว้นะคะ
แต่อัตราดอกเบี้ยก็ที่เรียนแล้วว่ากลับมาสู่ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าหลังจาก สิบสาม มกราไปแล้วนะคะ ค่ะ
เราจะมีอีกส่วนหนึ่งคือในส่วนของเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนนะคะ
เพื่อการพัฒนาฝีมือแรงงานกับผู้ประกอบอาชีพนะคะ
เพื่อเป็นการส่งเสริมในการเพิ่มทักษะให้แก่ลูกจ้างได้เช่นกันนะคะ
เป็นอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งในเรื่องของเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนเนี่ย
ก็จะมีหลักเกณฑ์ประกาศมาเรื่อยๆว่าสถานประกอบการที่มีส่วนช่วย
ในการฝึกอบรมการทดสอบมาตรฐานเนี่ย

ก็ต้องคอยติดตามทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานต่อไปอะค่ะ ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้ท่านผอฝากถึงผู้ที่เข้าเงื่อนไข
ในการกู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน

ว่าจะสามารถทำยังไงติดต่อยังไง
แล้วก็ได้รับสิทธิประโยชน์อย่างไรบ้าง ค่ะ

ช่วง หก เดือนเนี่ยนะคะที่มีช่วงโปรโมชั่นอยู่
ถ้าท่านใดสนใจก็มาใช้บริการ
ในเรื่องของการกู้ยืมเงินกับสถานประกอบกับหน่วยงาน
ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่มีอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ
สำหรับส่วนกลางก็ติดต่อได้ที่กรมนะคะ

ค่ะ ถ้าทุกท่านต้องการค่ะ ค่ะ
ขอบคุณท่านผอมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์

ให้ความสำคัญมากในการพัฒนาฝีมือแรงงาน

ผู้ประกอบการเองก็ต้องมีส่วนร่วมในการช่วยกันด้วย
ขอบคุณท่านผอมากเลย ขอบพระคุณค่ะ